เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์นี้คือคนเขาหวาดภาวะกันหมดแล้วค่ะ
ผู้ชายคนนี้มาไถตังค์เอามายี่สิบถ้าไม่ให้เดี๋ยวกูแทงเลย
ประโยคนี้โอ้โหชาวบ้านเขาเจอหลายคนเลยนะ
มาถ่ายยี่สิบบาทขอยี่สิบบาทขอยี่สิบบาท

คุณแล้วเจอนะคือบุกเข้าไปในบ้านก็มี
ตำรวจจับตัวไปแล้วด้วยแต่ก็ปล่อยมาทุกครั้งเลย

กาแฟนี่พนักงานหญิงสองคนนิ่งเลย
ใช่ทำอะไรไม่ถูกสิ มาขู่อะ

ผู้ชายคนนี้บอกว่าถ้าเกิดไม่ให้นะเดี๋ยวจะปล้นในร้านทั้งหมดเลย
อยู่ตรงหัวมุมสี่แยกรามันที่ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองที่สงขลาค่ะ

คือพอมาขู่เอาแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องเอาเงินจากกล่องทิพย์ให้ไป
ผู้ชายคนนี้ก็ถึงยอมออกไปจากร้านนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ยอมอย่างเดียวนะมาหยิบของมาหยิบอะไรด้วยนะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อนค่ะ
ผู้จัดการร้านกาแฟเขาก็มีการโพสต์คลิปนี้เพื่อเตือนภัยด้วย
นี่ฮะคือเขาก่อเหตุหลายครั้งนะ
จนชาวบ้านก็แชร์กันไปในโลกโซเชียล
ทุกคนมาพูดเหมือนกันหมดเจอเจอเจอไอ้คนนี้แหละ
ไม่ได้อยากเจอมาหรอกแต่ว่าเจอทุกทีเลยมันมาถ่ายเงินยี่สิบบาท
มันก็เลยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเริ่มเอามาแชร์กันแล้ว

แล้วเราไปคุยกับพนักงานนะ พนักงานคือคุณสิริมาศ ครับ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นน่ะนะผู้ชายคนนี้เขาคาดกระเป๋าสะพาย

เมื่อหนีบบุหรี่มายืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์

พอพนักงานปฏิเสธก็โดนขู่
แล้วเอาจริงพนักงานเขาก็กลัวไงที่บอกว่า

เราไม่รู้หรอกว่าในกระเป๋าเขามีมีดอยู่หรือเปล่า

แล้วผู้จัดการร้านนะคะนายธเนธเจียนเจริญ
ก็เลยตัดสินใจโพสต์คลิปนี้ลงในโซเชียล

นักศึกษาเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยชาวบ้าน
บอกว่าโอ๊ยเจอเหมือนกันโดนเหมือนกันเนี่ย

แล้วบางทีนะบุกเข้ามาถึงที่บ้านมาขอตังค์เลย
ใครไม่ให้เนี่ยมันด่ามันคมครู

ใช่เอาฟังผู้จัดการร้านเล่าหน่อยค่ะ

แต่ถ้าไม่ให้กูจี้นะถ้าไม่ให้กูป้นนะประมาณนี้ครับ
ฝากเลยครับเพราะว่าผมอยากให้จับตัวให้ได้ครับ

ว่าจะนักท่องเที่ยวด้วยไม่ว่าจะร้านค้าทั้งหมดในระแวกนี้ครับ

แล้วเดี๋ยวอีกคนนึงที่ตกเป็นผู้เสียหาย

เป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่สงขลานี่แหละ
คุณนัทรดีเล่าให้ฟังแบบนี้
หน้าร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย

ทีนี้ตัวเธอปฏิเสธปรากฏมันทำไงรู้ไหม

เดี๋ยวจะกดปุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะรอเงินออกมาเองก็ได้
ใช่แล้วถ้าเกิดเงินออกมาเดี๋ยวจะเอาทั้งหมดเลย
แล้วมีการบอกด้วยนะเดี๋ยวเหอะถ้าไม่ให้เดี๋ยวกูแทงเลย
ต้องไปขอแลกเป็นเศษเงินแลกเป็นแบงค์ย่อย

ก็ยืนกดปกติเลยแล้วก็อยู่ดีก็มีผู้ชายมาประกบตัวหนู
ประกบแล้วก็พูดว่าขอตังค์หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็ตกใจหนูว่า เฮ้ยแล้วมาขอตังค์อะไรหนูไม่มีให้
แล้วก็เขาบอกว่าอะไรประมาณยี่สิบบาทสิบบาทอะไรอย่างนี้
หนูว่าหนูไม่ให้ออกไปอย่าเข้ามาใกล้แล้วเขาก็ยืนมา
แล้วก็เอามือจิ้มหน้าจอตรงที่ว่ากดตังค์อะค่ะ
ถึงเขาก็บอกว่าถ้าไม่ให้งั้นเดี๋ยวเขาจะดึงตังค์ที่ว่ามันออกมาจากช่อง
หนูว่าเฮ้ยไม่ได้ทำนั้นไม่ได้อะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกว่าจะให้เขาไหมถ้าไม่ให้เดี๋ยวเขาจะแทงเลยนะ
แล้วเขาก็เอามือล้วงเข้าไปตรงที่กระเป๋า
นี่แหละเธอก็บอกว่าไม่รู้ว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะฮะ
ให้เป็นแบงค์ย่อยกะจะให้ผู้ชายคนนี้ไปสักยี่สิบบาท
แม่ค้าก็ยื่นเงินที่เธอแลกไปให้ผู้ชายคนนี้

แต่ว่าเธอบอกว่าโอ้โหดีที่เอาชีวิตรอดมาได้นะ

มาบอกเต็มเลยบอกว่าโดนเหมือนกัน
แล้วประเด็นคือไม่ใช่ว่าตำรวจไม่เคยจับได้นะคุณผู้ชม
เคยจับได้หลายครั้งด้วยแล้วตำรวจก็ปล่อยตัวออกมาทุกครั้งเลย
คือตำรวจเขาจะบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาสติไม่ดี
แต่อย่างน้องเมื่อกี้เขาบอกว่าโอ้โหพี่เอาจริงนะ

น้องเขาบอกว่าหนูว่าเขาแกล้งบ้าพี่
อแล้วก็เนี่ยบอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวให้ได้
แล้วก็เอาไปดำเนินคดีไม่งั้นนะนะคนอื่นก็จะเดือดร้อน
ทีนี้นักข่าวของเราค่ะก็เช็คไปล่าสุดไปถามมาเมื่อเช้านี้นะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภูวราแก้วพารัตน์ผู้กำกับสภเมืองสงขลาเนี่ย
บอกว่าจับตัวได้แล้วผู้ชายคนนี้เลยคุณผู้ชมจับได้เมื่อเช้า
เออซึ่งตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่
แล้วตอนนี้กำลังจะให้ผู้เสียหายทั้งสามคนมาชี้ตัว
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมจะส่งตัวผู้ชายคนนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนี่จับได้แบบเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเองนะคะ
ต้องทำยังไงต่อคุณถึงไม่ปล่อย ไม่ปล่อยเหรอ ไม่ปล่อยออกมาให้ทำร้ายคนอื่นหรือว่าข่มขู่คนอื่นอีก นะครับ ต้องไม่ปล่อยมา เออต้องไม่ปล่อยมา ใช่ ค่ะ